ภาพของนางแบบในลักษณะลามกอนาจาร
เปลือยกายถ่ายภาพในที่สาธารณะ
ใส่เพียงเครื่องประดับของชุดไทย
ซึ่งผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนก็ยอมรับ
ว่าเป็นสถานที่ในบริเวณสะพานไม้ป่าชายเลนจริง

แล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีอยู่ค่ะ
ภาพนางแบบแต่งกายในลักษณะมีเครื่องประดับของชุดไทย
แต่ไม่สวมเสื้อผ้าปกปิดร่างกายในลักษณะอนาจารย์
บริเวณสะพานทางเดินป่าชายเลน
ได้ถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางนะคะ
ซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าสถานที่ถ่ายแบบ
คือบริเวณชายทะเลบางขุนเทียนฝั่งธนบุรี
พร้อมทั้งเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เห็นภาพแล้วก็โอ้โหตกใจหลากหลายท่าเหมือนกันนะคะ

เหลือแต่เครื่องหัว
ถูกต้อง ท่าทางต่างๆด้วยนะคะอืม ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้สอบถามไปยังนาย
จตุรงค์ผ่องลำเจียกผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
ซึ่งก็ได้ยอมรับค่ะว่าภาพดังกล่าวเนี่ยน่าจะถ่าย
บริเวณเส้นทางชมธรรมชาติป่าชายเลนบางขุนเทียนจริง
ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นทางสาธารณะนะคะ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินเท้าเข้าไปชมความงาม
บริเวณริมทะเลบางขุนเทียนกันเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่เคยมีการขออนุญาตถ่ายภาพ
หรือการถ่ายทำอย่างเป็นทางการนะคะ
จึงสรุปได้ว่านี่แหละเป็นการลักลอบถ่ายทำ
อาจจะเพิ่งถ่ายหรือว่าอาจจะเป็นภาพเก่าที่ถ่ายหลายปีแล้ว
แต่นำกลับมาส่งต่อเพื่อเผยแพร่กันในช่วงนี้
นี่เป็นการตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะ

เพื่อนำไปแจ้งความที่สนเทียนทะเล
เจ้าของท้องที่ค่ะเพื่อให้สืบหานางแบบ
แล้วก็ผู้ถ่ายภาพลามกอนาจารย์ให้รับโทษตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เช้านี้แหละครับสิบโมงเช้าวันนี้แหละ
ที่จะไปแจ้งความในข้อหากระทำการที่ก่อให้เกิดการอนาจารย์